ผู้ชมครับ แวะไปดูเรื่องนี้อีกนิดนึงก็แล้วกัน

คือมีพ่อค้าโรตีชาวเมียนมาคนนึงเนี่ย
เขาบอกว่าภรรยาของเขาเนี่ยถูกผีสิง
ถึงขั้นขายทองคำนะน้ำหนักสามบาทได้เงินมาหกหมื่นเนี่ย
เอาไปหาหมอหมอดูนะร่างทรงร่างทรงอะไรพวกนี้
คือจนหมดเงินก็ไม่หายนะต้องขอหมอปลาให้มาช่วย

แต่ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับของหญิงสาวคนนี้นะครับ

โอ้โหเอาไม่อยู่เอาไม่อยู่
นี่ฮะหญิงสาวคนนี้เนี่ยที่สามีบอกถูกผีเข้า
นี่หมอปลาไปช่วยแล้วไปดูให้แล้วนะครับ
เธอชื่อตูซานะอยู่ที่บ้านเอื้ออาทรแถวคูบอนนะครับ
หมอปลาเนี่ยนี่พยายามไปดูให้ว่ามีอะไรหรือเปล่า
สามีเนี่ยแล้วก็ลูกสามคนบอกทรมานเหลือเกินสองเดือนกว่าแล้ว
ที่ตูซาเนี่ยถูกผีเข้านะ
พาไปหากี่หมอกี่หมอก็ไม่หายสักที
มีเงาดำมายืนอยู่ในบ้านด้วย
แล้วก็จะมีอาการผิดปกติตลอด
ที่ท่านผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้พยายามจับให้นั่งเนี่ย
คือเพื่อหมอปลาเขาจะสัมผัสดู
หมอปลามือปราบสัมภเวษีเขาจะสัมผัสนะ
เอามือไปสัมผัสที่ศีรษะนางตูซาเนี่ย
ยิ่งต่อสู้ขัดขืนยิ่งดิ้นทุลนทุลาย
คือจนเก้าอี้พลาสติกหักอะค่ะนะฮะ
ผู้ชายสามคนพยายามช่วยกันล็อกฮะเนี่ยฮะ

ทำให้ทุกคนเชื่อว่าต้องเป็นผีเข้าแน่
ไม่อย่างนั้นผู้หญิงคนเดียวจะโอ้โหจะขืนจะฝืนอะไรได้ขนาดนี้

คือตูซาเขาก็เธอก็พยายามพูดเหมือนแบบเหมือนจะสื่ออะไรสักอย่างเนี่ยฮะ
คือช่วงนั้นทีมข่าวเราไปทำข่าวด้วยเนี่ยนะ
ก็ถามไปนะบอกนี่ใครเนี่ยใช่ตูซาไหม

คือเธอตอบกลับมาว่าเธอชื่อพริก
เธอบอกเธอชื่อพริกอยู่ในร่างของตูซา
เธอชอบร่างนี้พริกเนี่ยบอกชอบร่างนี้
แล้วอยู่มาสองเดือนแล้วนะฮะ
ส่วนอาการของนางตูซาเนี่ย
ครอบครัวบอกว่าจะดื่มน้ำตลอดเวลาไม่หลับไม่นอน

กรี๊ดกรีดร้องอะไรแบบนี้เนี่ยนี่หิวน้ำอีกแล้วเห็นไหม นี่ฮะ นี่ค่ะ ตอนนี้เป็นใครครับเนี่ย อันนี้ยังเป็นพริกอยู่ไหมฮะ ใครมา ใครมา ใครคุยกับใคร
จับเยอะมาก มหาตูซา ฮะตูซาไม่มี ไม่มีตูซา ไม่มีตูซา ชูพิษค่ะ ไม่มีตูซา

สามีกับลูกชายนะอายุสิบสามนี่ก็เล่าให้เราฟังนะครับ

คือเขาก็ทำมาหากินขายโรตีไม่ได้
หยุดขายไปสองเดือนนะขาดรายได้ด้วย
ต้องไปเอาทองคำที่สะสมเอาไว้น้ำหนักสามบาท

ก็เอามาใช้จ่ายในครอบครัวนะ
พาไปหาหมงหาหมอรักส่งรักษา
คือยังไงก็ไม่หาย
เขาบอกจนเขาเหลือตังค์อยู่แค่หกร้อยบาทเนี่ยติดกระเป๋าอะ

เหลือเศษเหรียญห้าเหรียญสิบนะฮะต้องมาคอยดูแลเมียตลอดเลย
อะไรก็หมดแล้ว เมียก็ไม่หาย อ๋อ ตังค์ก็หมด เมียก็ไม่หาย ก็เลยร้องไห้ เมื่อวานได้ข่าวว่ากราบ ครับ

ลูกลูก ท่านผู้ชมครับตามกันต่อนะฮะ
กรณีของนางตูซาหญิงสาวชาวเมียนมานะครับ
อยู่ที่บ้านเอื้ออาทรแถวคูบอน
สามีก็บอกหมอปลามาช่วยหน่อย

พยายามรักษาทุกวิถีทางมานานแบบสองสามเดือนแล้วไม่หายสักที
นี่ฮะ คือสามีเนี่ย มีลูกชายด้วยนะครับลูกชายอายุสิบสาม
บอกว่านางตูซาเนี่ยนะเขาเป็นอย่างนี้มานานแล้วนะครับ
สามีนี่ขายโรตีไม่ได้เลยทำมาหากินไม่ได้เลยหยุดไปนานสองเดือน
พาภรรยาเนี่ยตระเวนรักษาอาการไม่มีรายได้ก็ต้องไปเอาทอง
มีทองน้ำหนักสามบาทที่เก็บเอาไว้เอาไปขายได้หกหมื่นกว่าบาท
ขายจนหมด ตอนนี้เหลือเงินแค่หกร้อย นะฮะ
เงินจากการขายทองใช้จ่ายอยู่สองเดือนนี่ครับทุกผู้ชมครับ
สามีบอกพานางตูซาภรรยาไปรักษาโรงพยาบาลด้วยนะ
เดี๋ยวจะว่าทำไมไม่พาไปหาหมอพาไปโรงพยาบาลก็แล้ว
หาแพทย์แผนปัจจุบันนะห้าครั้งแพทย์บอกหาสาเหตุไม่ได้
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นพาไปหาหมอผีร่างทรง
ตามความเชื่ออยู่สามครั้งนี่หนักเลยฮะ
หมดไปอีกหลายหมื่นก็ไม่ดีขึ้นแถมยังหนักกว่าเก่า
ก็เลยขอให้หมอปลามือปราบสัมภเวษีมาดูให้หน่อย
นี่หมอปลาก็นี่ฮะต้องฉุดกันอยู่นานกว่าจะเอานั่งเก้าอี้
แล้วก็เอามือไปสัมผัสที่ศีรษะได้
หมอปลาเนี่ยพอสัมผัสไปเสร็จนะครับทุกผู้ชมครับ
โอ้โหนี่ฮะ หมอปลาบอกยอมรับเลยว่า
เคสนี้สัมผัสได้ถึงสสารและพลังงานบางอย่าง
ที่อยู่ในร่างกายของนางตูซาที่นักข่าวถามว่าคือใคร
เธอบอกเธอคือพริก ชอบร่างนี้
แล้วหมอปลายืนยันว่านี่ไม่ใช่อาการจิตเวทนะครับ
ไม่ใช่โรคจิตนะครับมันเป็นเรื่องของพลังงานบางอย่าง
สิ่งร่างนางตูซาจริงแล้วจะรักษายังไงอะ
หมอปลาบอกเอาอย่างนี้เดี๋ยวพาตูซาเนี่ยไปบ้านผมที่เพชรชบุรี
แล้วไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จงค่าใช้จ่าย
ไม่เก็บเงินไม่คิดค่ารักษาอะไรทั้งสิ้นเดี๋ยวพาไปรักษาให้
ก่อนอื่นนะผมอยากจะบอกว่าเคสนี้ที่เรามาช่วยเนี่ย
เราได้ร้องเรียนจากนักข่าวว่ามันมีคนนี้ น่าสงสารมาก
ซึ่งลูกสามคนยังเด็กอยู่ด้วยแล้วตอนนี้เขาไม่มีรายได้มาสองเดือน
โดนหมอผีหลอกไปมั่งแล้วก็ต้องกินต้องใช้จ่ายมั่ง
มันเป็นสิ่งที่นักข่าวลงพื้นที่มาแล้วก็เกิดความสงสาร
อยากให้เราเอาไปดูแลเอาไปช่วยที่ช่วยได้
คือจากการที่เราได้สัมผัสเขาแค่ระยะแป๊บหนึ่งเนี่ย
เขามีสตินะฮะแต่เขาควบคุมตัวเองไม่ได้
ซึ่งอาการเหล่านี้ ช่วยได้ไหมช่วยได้ครับ หายครับ
อาการแบบนี้ช่วยได้ มันมีพลังงานสสาร
ซึ่งผมเนี่ย ก็สามารถที่จะช่วยเหลือครอบครัวนี้
อย่างน้อยนะการเอาไปดูแลรักษาเนี่ย
เพราะตอนนี้ครอบครัวนี้ไม่มีรายได้เลย
หลังจากนั้นเราก็ใช้กับสามีคนนี้มาขายโรตีเหมือนเดิม
ลูกชายคนโตนี่อายุสิบสามนะฮะลูกของนางตูซาบอกว่า
แม่เป็นแบบนี้มาสองเดือนกว่านะ คือหมอปลามาเนี่ย
วันนี้แม่เนี่ยดูเกรี้ยวกราดกว่าเดิมด้วยซ้ำ
อยากให้แม่หายเหลือเกินเพราะเวลาผีเข้าเนี่ย
จำใครไม่ได้เลยลูกก็จำไม่ได้สามีก็จำไม่ได้
วันนี้พอนางตูซาเริ่มสงบลงเนี่ย
หมอปลาก็พาขึ้นรถไปหมดเลยนะฮะทั้งครอบครัวเลยนะครับ
บอกเดี๋ยวพาไปบ้านที่เพชรชบุรีก็แล้วกัน
จะได้ไปรักษาไปดูแลอาการให้ที่นั่น